ส่วนข่าวนี้ไม่รู้ว่าเป็นข่าวเคราะห์หรือเปล่าของสามีภรรยาคู่นึง

เห็นเหตุการณ์คนทะเลาวิวาสเขาก็ต้องเข้าไปช่วย ก็ต้องไปช่วยไปห้าม
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะห้ามไปห้ามมา
ทำไมสามีดูมีพิรุษจังเลย ก็เลยจับตรวจปัสสาวะ ทำไมทำไม
เรียบร้อยเจอปัสสาวะสีม่วงแล้วยังไม่พอ
โอ้ยย้อนกลับไปจะไม่ขอทะเลาะกับเมีย
เจ้าตัวก็คอตกเลยถูกเข้าคุกทันทีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามของวันนี้นะคะ
ก็ออกตรวจเหตุการณ์ตามปกติก็ลาดตะเวนไป
จนไปถึงถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงแกลง
ใกล้กับสะพานสองพี่น้องตำบลหนองซ่าค่ะ
พบเหตุชายหญิงทะเลาะกันก็เลยไปตรวจสอบดู
ก็เลยทราบว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นสามีภรรยากันนี่แหละ
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยอุ้มลูกอายุแค่หนึ่งขวบ

ถูกในเอกวิทย์ทองคำอายุยี่สิบสองปีคนนี้
สามีเธอเองบีบคอเพราะว่าทะเลาะกัน
เรื่องของเงินเก็บที่มันหายไป
แล้วคือเธอก็ต้องการกลับบ้านเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี

ระหว่างทางค่ะทางภรรยาใจเด็ดนะ
พยายามเปิดประตูรถเก๋งจะอุ้มลูกกระโดดลงมาเอง
สามีก็เลยชะลอรถแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันแบบนั้นน่ะนะคะ

แล้วก็ทราบว่าเหตุการณ์หนึ่งสาเหตุหนึ่ง
อะค่ะ ไปทำร้ายเมียตัวเองทำไม อ่าบอกมา
กันเรื่องชู้สาวครับ ผิดกันเรื่อง
ชู้สาวเราเราเข้าใจเขาผิดหรือ
ยังไงหรือยังไงเราจับได้
หรือยังไง ก็เมียไปหาคนอื่น เมียไปหาคนอื่น ยังไงอะเขาหวังว่าเราทำร้ายเขาถูกไหม ไม่ครับวันนี้ผมยังไม่ทำอะไรเลย อะแล้ว
ทำไมเขาภาวะภาวะเพราะว่าเขาคุณบีบคอเขาคุณกัก
ขังเขาไว้ในห้องเหรอ ไม่ครับผมก็ตอนเที่ยง
ผมไปทำงานก็เอาข้าวให้ อะเนี่ย
มาแรกก็ดูเหมือนเป็นเหตุทะเลาะวิวาส

แต่ตอนที่กำลังเนี่ย

รู้สึกว่าสามีจะเก็บพิรุษไม่อยู่นะคะ

แล้วก็พบโอ้โหไอซ์ซุกซ่อนในกระเป๋าคาดเอวสีดำ

ซึ่งก็เลยต้องยอมรับสารภาพว่าเป็นของเขาเอง
เมื่อสามวันที่ผ่านมาเพิ่งเสพยาบ้าไปสามเม็ดอีกต่างหาก
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปตรวจปัสสาวะ

หัวหน้าสายตรวจตำบลหนองซากสพบ้านบึง
ก็เลยเชิญตัวทั้งคู่มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม

ภรรยาอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ที่ผ่านมาสงสัยมาตลอดว่าสามีตัวเองใช้สารเสพติดหรือเปล่า

เลยเป็นเหตุให้เนี่ยทะเลาะกันนี่แหละ
ส่วนนายเอกวิทยอมรับว่าใช้สารเสพติดจริง
แต่ยืนยันสาเหตุที่ทะเลาะกับภรรยาไม่ได้มาจากมืนเมาสารเสพติด

และภรรยาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนจึงบันดาลโทษะก่อเหตุขึ้น
ตำรวจก็คุมตัวในเอกวิทย์ส่งพนักงานสอบสวนสพบ้านบึงค่ะ
ดำเนินคดีข้อหาใช้สารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
และครอบครองสารเสพติดเพื่อจำหน่ายนะคะ
มย้อนกลับไปนี่เดาว่าน่าจะยอมเมียซะดีกว่านะคะ
เออโดนหนักเลยทีนี้นะจากที่ทะเลาะวิวาดกันกับภรรยา